ไปดูเรื่องของพายุฤดูร้อนกันก่อนครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับ
อย่างเช่นหลังคาโรงรถของศูนย์การค้าที่เป็นศูนย์การค้าขายวัสดุก่อสร้างนั้น
พังลงมาแล้วก็ทับรถยนต์เสียหายไปหลายคันเหมือนกันนะครับ หลังคาที่จอดรถขนาดใหญ่
ถูกลมพายุพัดพังเสียหายถล่มลงมาทับรถยนต์กว่า ยี่สิบ คันที่จอดอยู่นะครับ
ก็เสียหายกันไปตามตามกันเจ้าของรถเสียหายคนหนึ่งก็บอกว่า
ฝนเนี่ยมาพร้อมกับลมที่กระโชกแรง นานกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ
กระทั่งได้ยินเสียงโครงเหล็กกันศาสตร์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของห้างเนี่ย มันหลุดออกจากปูน
ร่วงลงมานะฮะจากนั้นหลังคาที่จอดรถป้ายของร้านเสาไฟฟ้าก็หักโค้น
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับคนที่อยู่ในห้างเองก็พากันหลบเข้าไปในตัวห้างของอาคาร
พายุสงบออกมาสำรวจก็ภาพที่เห็นก็คือพังหมดอย่างนี้
รถก็โดนทับกันไปนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ไปดูคลิปพายุฤดูร้อนพัดถล่มนี่ฮะในพื้นที่บ้านโนนสำราน
ตำบลหนองอ้อของอำเภอหนองวัวซอเนี่ยมีคนถ่ายไว้แล้วก็แชร์กันเยอะแยะมากมาย
นะจากเพจของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยครับ ลมแรงมากเลย นะฮะ อืม
ในเวลาต่อมาก็มีการโพสต์ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่
รถยนต์รถกระบะหลายคันจอดอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ
ถูกต้นไม้กิ่งไม้พังลงมาทับแบบนี้เลยครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังประหลัดอำเภอหนองวัวซอก็คือนายเอราวันรัตนเดชอุดมก็บอกว่า
จากเหตุการณ์นี้มีรถยนต์เสียหายไป สี่ถึงห้า คัน ส่วนใหญ่เป็นรถของข้าราชการครับ
ความเสียหายก็ให้ทางด้านของบริษัทประกันนั้นชดใช้กันไป
ส่วนความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนก็สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้วนะครับ
ปิดท้ายกันที่ภาคเหนือครับที่จังหวัดแพร่เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายอำเภอในอำเภอเมืองแพร่ครับนะฮะ
แล้วก็ในหลายอำเภอเหมือนกันก็มีป้ายโฆษณาล้มระเนระนาด แต่ก็ไม่ได้ล้มทับบ้านเรือนเสียหายไปนะครับ
ค่ะก็เนี่ยหลุดรุ่ยแบบนี้เลย มันมันอยู่ด้านบนหลังคานะมันก็พังลงมานะครับ
ส่วนที่อำเภอสูงเม่นเพราะว่ามีโรงเรียนบ้านหัวดงอยู่ที่ตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่น
หลังคาของห้องเรียนอาคารหลังใหญ่เนี่ยปลิวหายไปนะต้นไม้ก็หักโค้นล้มหลายต้นทีเดียวนะครับ
ขณะที่วัดแก้วมงคลซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกันกับโรงเรียนบ้านหัวดงการศาสตร์สลามโรงฉันก็หักลงมาด้วย
แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับหลังคาสาราการประเรียนด้วยชาวบ้านต้องออกไปช่วยกันตัดกิ่งไม้
เพื่อให้พระให้เนรนั้นสามารถประกอบศาสนกิจได้กันต่อไปนะครับ
อันนี้ก็ผลที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนนะฮะหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ